คุณผู้ชมครับเมื่อตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับในโลกโซเชียลมีคลิปคลิปหนึ่งทำให้โซเชียลนั้นร้อนระอุทีเดียว
ไปมีเรื่องมีราวกับคู่กรณีที่เป็นคนขับรถจักรยานยนต์สุดท้ายนะครับต้นสังกัดยกเลิกการแถลงข่าว
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการยกเลิกสัญญากับนักแสดงรายนี้ด้วยครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้โลกโซเชียลร้อนระอุเพื่อเมื่อมีการโพสต์คลิปขณะที่ชายหนุ่มใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะครับ
พร้อมด่าทอคู่กรณีด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างหยาบคายครับ
รวมไปถึงมีการทำร้ายร่างกายด้วยการชกหน้าหลายครั้ง
ทั้งยังให้กราบรถที่ชนคือรถของตัวเองด้วย
โดยภายหลังทราบก็คือว่าชายคนดังกล่าวในภาพ
คือนายอัครนัทอิริยฤทธิวิกุลนะครับหรือว่าน็อต
จึงยิ่งก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโซเชียล
นำไปสู่การเตรียมตั้งโต๊ะให้สัมภาษณ์แถลงข่าวกับสื่อมวลชน
ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้ครับ
แต่ว่าล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็ชี้แจงผ่านสื่อมวลชนบอกว่า
ขอยกเลิกการให้สัมภาษณ์เพราะเกรงจะมีผลต่อรูปคดี
เนื่องจากเมื่อคืนนี้นักแสดงและพิธีกรหนุ่ม
ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบานยานาวา

แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ไปรอทำข่าวทั้งหมดแล้วครับ
ส่วนมาตรการลงโทษทางต้นสังกัดนั้นกำลังรอการประชุม
คาดว่าจะทราบในช่วงวันนี้
และล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองครับ
ทางต้นสังกัดของน็อตเองก็ประกาศมาตรการลงโทษ
โดยระบุว่าจากเหตุการณ์การเผยแพร่คลิปพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของน็อตอัครนัท
ผ่านทางโซเชียลมีเดียเมื่อวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นนะครับ
และเห็นถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากฐานะของการเป็นพิธีกรและนักแสดง
ซึ่งควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชน
บริษัทไม่นิ่งนอนใจกับกรณีที่เกิดขึ้นครับ
โดยได้พิจารณาถึงบทลงโทษเพื่อจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนต่อไปและก็สังคม
ตามนโยบายของบริษัทที่ไม่สนับสนุนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนี้
โดยมีข้อสรุปว่าบริษัทได้ยกเลิกสัญญากับพิธีกรและนักแสดงในสังกัดของบริษัท
และขอยุติการทำงานทุกประเภทของน็อตอัครนัทโดยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป